คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยแชร์กันเยอะมากเลย
แฟนเพลงนักร้องดังรุ่นใหญ่ออสโฟเอส
ขึ้นเวทีไปคล้องพวงมาลัยแล้วก็ถ่ายรูป
เดินลงมาจากเวทีปุ๊บโดนดักตบเขาให้
แล้วคนที่ตบไม่ใช่ใครที่ไหนเห็นบอกว่าเป็นลูกชาย
แล้วก็เป็นเมียของคุณออสโฟเอส
งานนี้คดีไม่คืบเขาออกมาโวยค่ะ
คือในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นในช่วงจังหวะที่เขาตบตีกันนะ
แต่มันจะมีจังหวะที่เขายืนเถียงกันเสียงดังเลย

โทรศัพท์เหมือนร่วงลงพื้นไป
ผู้เสียหายคือนางสาวปภาวีคำแหงหรือว่าเจ๊แมวค่ะ
แมวเนี่ยเป็นแฟนคลับสุดรักสุดดวงใจของพี่ออสโฟเอสเลย
แมวอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเสื้อสีเขียวคนนี้นะคุณผู้ชม
แมวเดินขึ้นไปเนี่ยเจ๊แมวเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ฉายาเขาคือแม่ค้าหัวแดง
เอาคลิปหลักฐานนี้แล้วก็ใบรับรองแพทย์เข้าร้อง
ขอความเป็นธรรมกับเพจสายไหมต้องรอด
เพราะอะไรเขาบอกเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้น
ในการแสดงของนักร้องลูกทุ่งคุณออสโฟเอส
ที่วัดรางหวายอำเภอพนมทวนกาญจนบุรี
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่มันวันที่เท่าไหร่ไปแล้ว

เธอแล้วก็เพื่อนเป็นแฟนคลับนักร้องลูกทุ่งคนนี้
รักมาเป็นสิบปีคุณผู้ชม
คือคุณออสโฟเอสมีคอนเสิร์ตที่ไหน
ไปดูทุกที่ต่างจังหวัดก็ตามไป

พวงมาลัยไปคล้องให้นักร้อง
แต่พอลงมาเจอผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเมียของคุณออสโฟเอสนี่นะ
เข้ามาตบหน้าแล้วก็กระชากผม
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงคือเข้ามาลุมเธอ
บอกว่าเป็นลูกชายเข้ามาต่อยที่กกหูแล้วก็ใบหน้า
เธอบอกว่าตอนนั้นน็อกหมัดเลยค่ะสลบค่ะ
ดูสภาพบาดแผลสิ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะ โดนเยอะเหมือนกัน แล้วเธอบอกว่าเธอเสียใจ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
เหตุการณ์นี้ขึ้น เออนั่นสิ ค่ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมทางคุณออสโฟร์เอสเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยร้องเพลงอยู่บนเวทีตามภาพนั่นแหละ

แล้วก็จากนั้นขึ้นเวทีคล้องพวงมาลัยกันมาใช่ไหม

คุณออสบอกยืนยันนะไม่เคยปิดกั้นให้แฟนคลับ
ที่อยากเข้ามาใกล้ชิดถ่ายรูปพร้อมอะไร

แต่ว่าบางคนเข้ามาใกล้ชิดมากเกินไป
โอบกอดเอวซึ่งคุณออสเขาบอกว่า
เขาเป็นซีสที่เอวแล้วเขาเจ็บมากเลย
ประกอบกับเป็นคนขี้ตกใจด้วย
อาจจะแบบว่าครอบครัวเห็นว่าเขาตกใจอะไร

เดี๋ยวไปฟังคุณออสเล่าดีกว่าค่ะ

ใครจะทำยังไงจะมาถ่ายรูปจะอะไรก็ได้
คือทุกคนขนาดคนพิกงพิการ มานั่งรถคงพิกิจมา
ผมยังเดินลงไปไหว้ไปให้เขาคล้องพวงมาลัยให้
การคล้องมาลัยเนี่ยถ้าแฟนทั่วไปเนี่ยเขาจะคล้องอย่างนี้

แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเขาจะ มีการหยิกที่ข้างผม

คุณออสปีนี้แกหกสิบแล้วนะแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
ขึ้นร้องเพลงไปทั่วไทยเลยคุณผู้ชมนะ
คือเห็นเป็นประจำแหละคือขึ้นเวทีมา

เลยบอกให้ลงเวทีไปไปเคลียร์กันข้างล่าง

ซึ่งตอนนั้นนะอันนี้ลูกชายเขาบอกนะ
แฟนคลับรายนี้เอามือถือมาตีหัวแม่เขาก่อน

คือทำแม่เขาก่อนเขาบอกเขาก็เลยปกป้องแม่
แต่ว่าแฟนคลับรายนี้ไม่ยอมความนะคะ
ไปร้องต่อกับเพจสายไหมต้องรอดตามข่าวนี่แหละคุณผู้ชม

คนกลัวเมียงี้ของขวัญจากเมีย ระอาญาติเมียคิดมากเพราะรักเมีย
เห็นไหมชื่อเพลงเขาก็จะเกี่ยวกับเมียเกี่ยวกับครอบครัวทั้งนั้นเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนรักเมียรักครอบครัวมาก
แต่ว่าแฟนคลับเจอแบบนี้เขาบอกเขาผิดหวังเหมือนกัน